ลังใจน้องยายานะคะหลังจากที่เจอโอ้โหกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
กับการขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ณเดชน์ค่ะ
กับภาพวิวนะคะแล้วก็ลีลาการโชว์
หลายคนก็ใช้คำว่าจวกยับเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งก็บอกตรงนะคะก็มีบางส่วนที่เขาฟิน
แฟนคลับเนี่ยค่ะอยากให้ทั้งคู่ใกล้ชิดกัน
แต่น้องยายาตอบดีมากเลยนะคะเมื่อวาน

สำหรับย่านะคะในความเป็นนักแสดง
หนูก็รู้สึกว่าชีวิตนักแสดงของเรา
ถ้าเราได้ประสบการณ์ใหม่ๆเราได้ลองอะไร

ซึ่งสำหรับย่าผู้ชมเป็นเหมือนผู้ปกครอง คนหนึ่งเลยค่ะ
คือเขาจะคอยบอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดี

คือถ้าคนได้ไปดูจริงอะค่ะ
มันมีลำดับการเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนถึงท้าย
ตามเนื้อเพลงและ reference ที่เมืองนอกเขาทำกันไว้ค่ะ
ก็ใครที่ดูแต่ภาพนิ่งก็อาจจะตกใจกันนิดนึง
ก็มันจะมีกลุ่มบางกลุ่มที่ไม่ชอบเลย
มีบางกลุ่มที่ดูแล้วอาจจะฟิน
แล้วก็บางคนที่ดูเป็นศิลปะอย่างเดียวเลยค่ะ
ซึ่งหนูก็ฟังทุกกลุ่มเลยค่ะบางอันก็แรงค่ะก็เอามาฟังค่ะ
เป็นการตอบที่ดีมากคือน้อมรับนะคะแล้วก็จะแก้ไขด้วยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องยายาแล้วก็น้องณเดชน์นะคะ
ก็พูดภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะว่าน้องเขาเป็นลูกครึ่งนะคะ
เข้าใจได้นะเพราะว่าด้วยความว่าลุคของยายาเนี่ยดูเป็นแบบสาวน่ารักใส
พอมาเปลี่ยนลุคแบบค่อนข้างแบบว่าเปรี้ยวจี๊ดขนาดนี้คนตกใจ